คุณหนุ่มอัธพรทีมากรฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราว

มีผีเหรอเนี่ยไฟดับ พบกันมู
วันอังคารสี่ทุ่ม